ฟุตบอลหญิงทีมชาติไทยได้รับข่าวดีค่ะเมื่อรัติการทรสมบัตินะคะ
หายจากอาการป่วยกลับมาลงฝึกซ้อมได้แล้ว
ก่อนที่จะชี้ชะตารอบแบ่งกลุ่มนัดสุดท้ายในศึกชิงแชมป์เอเชียเจอกับฟิลิปปินส์ค่ะ
เมื่อวานนี้นะคะทีมชาติไทยก็ลงฝึกซ้อมเบาค่ะ
โดยรัติการทองสมบัติค่ะมิฟิลตัวรุก
ก่อนหน้านี้เป็นไข้หวัดก็หายป่วยกลับมาฝึกซ้อมได้แล้วนะคะ
ทำให้ทัพชาบาแก้วก็เลยมีตัวเลือกในแดนกลางเพิ่มมากขึ้น

ซึ่งจะเจอกับฟิลิปปินส์ค่ะที่ณตอนนี้นะคะมีสามคะแนนเท่ากัน
และถ้าเกมกับฟิลิปปินส์ไทยชนะหรือเสมอ
ก็จะเข้าสู่รอบรองชนะเลิศเป็นอันดับที่สองของกลุ่ม
พร้อมกับได้สิทธิ์ไปฟุตบอลหญิงชิงช้ำโลกสมัยที่๒
ติดต่อกันตามเป้าหมายที่ตั้งไว้ด้วยค่ะ
โดยมาดามแป้งหรือว่าคุณนนพันธ์ล่ำซำนะคะ
จากการทีมก็ออกมายืนยันด้วยค่ะว่า
หากว่าทำสำเร็จก็จะให้เงินอัดฉีด ยี่สิบ ล้านบาท

โดยณตอนนี้สมาคมกีฬาฟุตบอลแห่งประเทศไทยอนุมัติแล้ว ห้า ล้านบาท
แต่อย่างไรก็ตามค่ะก็ต้องไม่ประมาทฟิลิปปินส์นะคะ
ที่มีการเปลี่ยนผู้เล่นใหม่ถึงสิบเจ็ดคนด้วยกัน
รวมถึงมีนักเตะอเมริกันโอนสัญชาติมา เจ็ด คน
ห้ามประมาทเด็ดขาดเพื่อที่จะเก็บชัยชนะ
แล้วก็การันตีการไปเล่นฟุตบอลโลกในปีหน้า
ซึ่งเมื่อถึงณตอนนั้นก็อาจจะมีการถ่ายเลือดใหม่
รุ่นพี่ที่ตอนนี้เริ่มจะโรยลาบ้างแล้วด้วยค่ะ
แป้งว่าประมาณ สี่ห้า คนเลยนะคะ
ที่เป็นช่วงท้ายของของการ
น่าจะเป็นช่วงท้ายของการเล่นแล้วนะคะ
เขาก็ทราบนะคะแต่เขาก็บอกแป้งว่าก็อยากจะ

ส่วนว่าถ้าเราโชคดีได้ไปบอลโลก
ตอนนั้นแป้งคิดว่าเราต้องมาคิดใหม่หมดเลยเรื่องตัวผู้เล่น
เพราะจะเห็นได้เลยว่าหลายคนพออายุเยอะ
ก็อาจจะมีความช่วง ยี่สิบ นาทีหลัง
จะเห็นถึงความล้าและวิ่งไม่ค่อยไหว
ก็อย่าลืมให้กำลังใจทัพชาบาแก้วทีมชาติไทย
จะชี้ชะตากับฟิลิปปินส์แข่งขันวันพรุ่งนี้
ตามเวลาประเทศไทยตอนเที่ยงคืน
หรือว่าถ้าคิดอีกอย่างหนึ่ง
ก็คือตรงกับเช้าวันศุกร์ที่ สิบสาม เมษายน